หญิงสาวที่อ้างตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นพยาบาลไปถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกับตำรวจ
วันนี้ไปพูดคุยกับญาตินะคะที่ใช้ชื่อว่าเขาบอกว่าเขาในชื่อน้องการ์ตูน
ญาติบอกว่ายายบอกว่าเห็นนะเห็นหลานแต่งชุดพยาบาล

แค่รู้ว่าหลานมีงานทำก็ดีใจไปคุยกับเพื่อนบ้านอีกเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่า
ไม่เคยเห็นการ์ตูนเนี่ยกลับมาบ้านนานหลายปีแล้วนะที่รู้ๆเนี่ยเขาเคยแต่งงานมาแล้ว
แล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะคะอันนี้เป็นเพื่อนบ้านเล่าให้ฟัง
จากกรณีเพจเฟซบุ๊กนะคะครูพยาบาลออกมาแฉสาวคนหนึ่งชื่อว่าน้องการ์ตูน
อ้างตัวว่าเป็นพยาบาลวิชาชีพแล้วก็ไปถ่ายภาพพรีเวดดิ้งเนี่ยนะคะ
กับแฟนหนุ่มซึ่งเป็นตำรวจ โดยเธอเนี่ยสวมชุดพยาบาล
แล้วก็มีการแชร์ในโซเชียลหลังจากนั้นมีคนไปจับพิรุษว่า
การ์ตูนเป็นพยาบาลจริงหรือเปล่าเจ้าตัวเองก็อัดคลิปแนะนำตัวนะคะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นพยาบาลจริงๆทีนี้พอมีคนไปขอดูใบประกอบวิชาชีพ
เจ้าตัวก็บอกว่ามีสุดท้ายเนี่ยก็ลบคลิปนี้หายไปเลยนะคะ
ล่าสุดทีมข่าวเดินทางไปที่ตำบลมะค่าในอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา
ไปพบกับนางพรนามสมมุติเป็นยายของการ์ตูนเล่าบอกว่าเธอเนี่ยเลี้ยงน้องการ์ตูนมาตั้งแต่เด็ก
แต่คนที่นี่จะเรียกน้องน้องเบียร์ไม่ได้เรียกการ์ตูนนะคะเรียกว่าน้องเบียร์
ตั้งแต่น้องเบียร์เรียนจบชั้นม สาม ที่โรงเรียนใกล้บ้านก็ได้ไปเรียนต่อที่วิทยาลัยการอาชีพ
รักไทยคงที่อำเภอคงแต่ก็ไม่รู้ว่าเรียนจบหรือเปล่า
จากนั้นไปทำงานที่กรุงเทพอายุประมาณ สิบแปดถึงสิบเจ็ด ปีนะคะ
ก็จะกลับบ้านมาเยี่ยมเป็นครั้งเป็นคราวประมาณปีที่แล้วเนี่ย
แม่ของน้องเบียร์ส่งรูปมาให้ทางไลน์ ก็เห็นน้องเบียร์เนี่ยแต่งชุดพยาบาล
เห็นแล้วก็ดีใจกับหลานที่มีงานทำแต่ก็ไม่ทราบว่าเรียนจบหรือไม่อย่าง
ไรค่ะ แม่มันบายมาหรอกว่าพอเป็นนางบานนาง ยาบาน
เห็นเขาถือไม้กวาดมีไอ แต่งชุดขาวอยู่เดียว

ว่าว่าแต่งชุดขาวพยาบาล อืม
เห็นเขามามาเห็นยายก็ภูมิใจเลย
บ่ได้ติดต่อเขาหรอก
จบมสามแล้วก็ไปเรียนเทคโนอีกหนึ่งคง
จักมันจบบ่จบยายายก็บ่รู้หรอก
ถ้าบ่จบท่านั้นมันทำไม
ที่ได้วุฒิไปเรียนไปเข้างานเข้าการได้

ทีมข่าวก็ไปพูดคุยกับคนในหมู่บ้าน

บอกว่าไม่เห็นน้องเบียร์กลับมาที่หมู่บ้านนานแล้ว

เบียร์ไปแต่งงานอยู่กินกับแฟนที่อำเภอปักทงชัย
มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนแล้วก็เลิกรากันไป
แล้วก็มาพบอีกครั้งว่าน้องเบียร์ไปเป็นนางพยาบาล

สภาการพยาบาลก็บอกว่าตรวจสอบชื่อแล้ว
ไม่มีชื่อในระบบของการเป็นพยาบาลด้วย
มีผิดเรื่องของการแอบอ้างด้วยนะครับ